ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีคนไปพบศพลอยอืดอยู่ในห้วยหมากแข้งจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ก็มีการประกาศตามให้คนในพื้นที่มาดูว่าเป็นญาติหรือว่าเป็นคนในบ้านหรือเปล่า
สรุปว่าผู้ชายคนหนึ่งค่ะพอเห็นศพเท่านั้นแหละนี่พันรยาผม
แต่ภรรยาของผมเนี่ยหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ
หาตัวไม่เจอและหายไปกับลูกสาวอายุหกขวบ
และถ้านี่เป็นศพของภรรยาผมและลูกสาวผมล่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เขาทุกข์ใจหนักใจมากที่สุดนะคะ
แต่เรื่องนี้ย้ำว่าเป็นการพบศพตั้งแต่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
คนที่ไปเจอก็คือพนักงานขับรถบรรทุกขยะเทศบาลนครอุดรธานี
ศพที่ไปพบก็คือเป็นศพของผู้หญิง
คือไม่ทราบชื่อเพราะว่าไม่มีเอกสารรูปร่างค่อนข้างเล็กผิวขาว
เสื้อลูกไม้คอกลมแขนสั้นสีดำ
กางเกงขาบานลายไทยสีน้ำตาลลักษณะคล้ายกับชุดหมอนวดแผนไทยโบราณนี่แหละค่ะ
ลอยอืดคว่ำหน้าอยู่ในลำห้วยหมากแข้ง
โดยแพทย์ระบุว่าเสียชีวิตประมาณหนึ่งสัปดาห์

เนื่องจากสภาพศพเสียชีวิตมาหลายวัน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
หลังจากนั้น สิบสาม มีนาคมค่ะ
นายชัยนรงค์วงนุกูลอายุห้าสิบหกปี
และนางรัชนกทองเบ้าอายุสี่สิบห้าปี
เดินทางไปดูศพที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ยืนยันเลยค่ะนี่เป็นศพของพันรยาผม
ที่มีชื่อว่านางสาววนิดาวงนุกูลอายุสามสิบสามปี

ส่วนนางรัชนกยืนยันว่านี่แหละคือศพของลูกสาวค่ะ
และที่สำคัญนะคะนางสาววนิดาเนี่ย
คนที่ถูกพบเป็นศพเนี่ยคนนี้หายออกจากบ้าน
ไปพร้อมกับลูกสาวอายุหกขวบชื่อว่าน้องอิหวา
เด็กหญิงกาญตนาวงนุกูลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ
หลังจาก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ทุกคนออกตามหานะคะ
ตามบ้านญาติทุกแห่งแต่ก็ไม่เจอ
ไปแจ้งความไว้แล้ว ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์
มีชาวบ้านเห็นผู้ตายขนข้าวของออก
ว่าจ้างคนในหมู่บ้านขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

บ่ายยี่สิบหกกุมภาพันธ์ให้ไปส่งที่บขศอุดรแห่งที่หนึ่ง
ญาติเชื่อว่านางสาววนิดาน่าจะถูกหลอกลวงไป

และศพที่พบอาจจะเป็นการฆาตกรรมก็ได้นะคะ

ไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรเนี่ยภาพเป็นแบบนี้

ถ้าพบน้องคนนี้ลักษณะแบบนี้
เบอร์โทรศัพท์ที่ให้คุณผู้ชมไว้แจ้งเบาะแสกันเข้ามาหน่อยนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้เองเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานค่ะ

เพราะตำรวจคาดว่าอาจจะอาจจะนะ
อาจจะพบศพเด็กหญิงอายุหกขวบที่หายตัวไปด้วยก็คือน้องอีหวา
จุดเดียวกันหรือจุดใกล้เคียงอันนี้ยังเป็นข้อสันนิษฐาน

ไม่ว่าจะเป็นศพหรือว่าจะยังมีชีวิตอยู่ก็ตามเนี่ยนะคะ
นางรัชนกยอมรับว่าลูกสาวชอบคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่น
ที่ไม่ใช่สามีแล้วก็เคยมีชาวบ้านมาเล่าให้ฟังด้วย
บอกว่าผู้เสียชีวิตจะออกจากบ้านไปกับผู้ชายอื่น
เพราะเขาอ้างว่าจะเลี้ยงดูทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เคยเตือนลูกสาวแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้
ก็เลยมั่นใจว่าลูกสาวอาจจะถูกลวงไปฆ่า
ตอนนี้เป็นห่วงที่สุดก็คือหลานน้องอีหวาอายุหกขวบ
ไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร
คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วนะคะเมื่อสักครู่น้องอีหวา
ถ้าใครเห็นนะคะแจ้งเข้ามาได้ง่ายหรือโทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้
ถ้าดูเลขไม่ทันถ้าดูหมายเลขโทรศัพท์ไม่ทันนะคะ ค่ะช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือนะคะคุณปริวัลแสงสุนทรด้วยค่ะ